น้องจ๊ะน้องจ๋าฟังพี่แล้วพูดพร้อมกันนะ
เราจะได้ไปพร้อมกันไปยังจุดที่สูงที่สุด
เป็นจุดคลายแม็กซ์ของการเปิดรายการ
พูดว่าบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
พูดได้ไหมจ๊ะ ได้นะจ๊ะ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

ทำยังไงน้องๆก็ดูน่ารักจ้า

คือยังไงไม่ไม่ไม่รอกันเลยเหรอคะ อ๋อก็

เผื่อคุณแม่ชิสาจะท้องอีกสักรอบก็จะได้ลาคลอดได้
ส่วนน้องใบตองเผื่อคุณจะลายาวก็แล้วแต่ไง
น้องคะอยู่ตรงนี้มันอันตรายลูกอยู่
ใกล้คนที่มันเจ้าชู้ไม่รู้จักพอ

พูดแล้วก็กลิ่นลอยมาเลยหนูอยู่ไกลๆลูก

พี่ก็ไม่ค่อยอยากอยู่ จริง
เรื่องเจ้าชู้นี้เบาไปเลยพอพูดเรื่องกลิ่นตัวเนี่ยนะ

คุณคุณชนะคุณคิดว่าหน้าอย่างคุณนะนะ
จะหาสาวสวยที่เด็กกว่าเราสองคน
และจะเอามายืนแทนเราสองคน
จะเอาน้องมาอยู่ตรงนี้ฝันไปเถอะ
ไม่มีวันนั้นหรอกฉันไม่ให้โอกาสคุณ
ได้ให้คนอื่นมายืนอยู่ตรงนี้แน่นอน
ตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่ตลอดไป
ใช่แล้วค่ะ
นี่คือเพื่อนหญิงพลังหญิงโดยแท้
จะไม่มีอะไรมาขัดขวางและจะโค่นล้มเราสองคนไปได้ค่ะคุณชนะ
พวกคุณสองคนดูหนังดราม่ามากไป

โอ้โหพอแล้วไม่ต้องมาทำเป็นดึงหน้า
ไม่ใช่กลับไม่ได้ โอ้
ไม่มีใครมาแทนใครทั้งนั้นแหละก็แค่
ร้องอยู่เฉยๆโถเห็นน้องเขาน่ารักดีว่างอยู่
ก็เลยลองมาเปิดรายการพร้อมกัน

เอาแต่ไหนๆมาครบทีมแล้วใช่ไหมคะ

ที่จะมอบโชคให้กับผู้โชคดีที่จะได้รับมอเตอร์ไซค์
ว่าแล้วก็ตื่นเต้นจะ เป็นใครล่ะไปลุ้นกันเลย ใช่
วันนี้ทุกคนพร้อมหรือยังครับ

พร้อมแล้วขุดเป็นหลุมรอฝังได้เลย

และผู้โชคดีได้แก่

จากจังหวัดสระบุรี ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ ถ้าคุณเนี่ยอยากเป็นผู้โชคดี
สร้างอาชีพสร้างรายได้ย้ำเลยนะว่าส่งฝามาร่วมสนุกกันได้
ทั้งฝาคาราบาลแดงหรือจะเป็นฝาคันโซคูณสองก็ได้
เพราะว่าผู้โชคดีเขาแอบกระซิบมาว่ายิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากนะจ
ย้ำกันตรงนี้นะไม่ใช่แค่มอไซค์
ทองคำมูลค่า หนึ่งล้านบาท มันแวบแวบแวบแวบแสงทองมันแยงตา
หรือน้องบาวแดงยิ้มมามันแยงใจพี่
คุณยังคิดจะไปก้อนลอกก้อติกอีกเหรอคะคุณชนะ
เฮ้ย ทำไมคุณยังเอานิสัยแบบดำๆมาใช้อีกอะคะ
เท่าที่มันมีอยู่มันไม่เพียงพอเหรอคะ
คุณเนี่ยหน้าจริงเลยนะคะ

หน้าไปไกลเลยค่ะ

จะให้พูดมากกว่านั้นก็ได้แต่เกรงใจคุณผู้ชม

คุณสองคนไม่มีใครมาแทนอยู่แล้วอันนี้ไว้ใจได้
แล้วที่สำคัญผมจะย้ำเรื่องทองว่า
วันที่เจ็ด เจ็ดตุลาคมถูกไหม?
ใช่จะจับทองล้านกันแล้วนะจ๊ะ

และที่สำคัญนะต้องทำให้ถูกต้องด้วย

เงื่อนไขกติกากันโดยละเอียดแล้วไปสนุกกันต่อในตลอดข่าวค่ะ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วย
ลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้ว

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที